ส่วนเหตุการณ์นี้ก็เป็นอุบัติเหตุบนท้องถนนนะคะ
มีภาพจากกล้องหน้ารถนะคะ
คือรถคันนี้เขาเป็นรถใหม่ป้ายแดงเลยนะคะ
ขับไปอยู่ดีมีรถที่เปลี่ยนเลนกระทันหัน
เขาเบรกไม่ทันพุ่งชนแบบเต็มเลยค่ะ

เป็นไรมั้งมึง อุ้ยเลื่อนเลื่อน วิว เป็นไรวะ กล้อง

นี่วิวหัวเลือดอะมึง กล้อง ไหนไหนวิว
เอ้ยดูหัวมันหน่อย โอ้โห โอ้ย บิวหัวแตก
เออวิวหัวแตก วิว พัทยา โอ้ แล้วมันทำไมอะ โอ้โห โอ้โห เอ้า
ทำไมรถมาทางนี้อะ โอ๊ย เออ
นี่ตามภาพเลยค่ะ คือนอกจากบาดเจ็บแล้วคนในรถก็ประมาณว่า จบแล้ว
อุตส่าห์มาเที่ยวพัทยากัน พัทยาของเรา เจอแบบนี้เข้าไปจบ ใช่นี่ค่ะโอ้โห
คือเปลี่ยนเลนมาปุ๊บเลยกระทันหันเลยกระบะสีส้มคันข้างหน้านะคะ
แล้วรถที่มีกล้องหน้ารถป้ายแดง
เพิ่งซื้อได้แบบไม่ถึงเดือน

ใช่ค่ะแล้วก็คนในรถเป็นผู้หญิงนะคะ

ก็ต้องไปรักษาอาการบาดเจ็บกันก่อนเนี่ย
เขาก็เลยโพสต์ภาพนี้เอาไว้เพื่อเตือนเป็นอุทาหรณ์ค่ะ
เราส่งคุณพัชรวรินพัชรปภานันทีมข่าวของเรา

บอกว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ตอนประมาณสักสิบเอ็ดโมงกว่าค่ะ
กับเพื่อนรวมแล้วสี่คนนะคะ
ตัวเธอเป็นคนขับคนที่ให้ข้อมูลกับทีมข่าว

คืออีกยี่สิบนาทีจะถึงร้านข้าว

ระหว่างทางค่ะถนนมอเตอร์เวย์สายเจ็ดค่ะ
เข้าพัทยาช่วงสะพานหนองแขวะนะคะ
เธอกำลังขับรถไปตามปกตินี่แหละตามภาพเลย

ประมาณไม่เกินร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ
เปลี่ยนเลนมากระทันหันเธอบอกว่าเธอเบรกไม่ทันจริง
ชนเต็มเต็มรถของเธอหมุนหลายตลบค่ะ
หัวรถแบบคือแบบกลับด้านเลยอะ
จนทุกคนงงแล้วก็เสียงดังตามคลิปอะนะคะ
ตอนนั้นน่ะเธอบอกว่าในใจนะ

คิดว่าไม่รอดแน่เพราะชนแรงจริง
แล้วพอลงมาดูสภาพรถตกใจมาก
เพราะว่าฝั่งด้านคนขับนี่พังยับเลยค่ะ
ตอนนั้นหนูแบบไม่รอดแล้วแน่แบบทนดังตึ้ง

พัทยาแบบพัทยาที่เขาแบบลงในคลิปอะค่ะ
แบบตั้งใจจองโรงแรมแบบร่วมเดือนกว่าค่ะ

คราวนี้เสร็จก็เลยแบบตกใจทำอะไรไม่ถูกเอียงมาเลยค่ะ

ถ้าสมมุติว่าหนูหักหักหักซ้าย
หนูก็น่าจะชนไอ้ที่กั้นแล้วก็น่าจะลงตรงย่า
แล้วก็พลิกคว่ำแน่ก็เลยแบบก็เลยตัดสินใจแบบ
ยังไม่หักออกดีกว่ามันก็เลยแบบน่าจะหมุนเป็นวงกลมอะค่ะ อืม
บอกว่าถ้าหักหลบก็อาจจะแย่กว่านี้
ครับ ก็ตัดสินใจนี่สภาพรถนะคะป้ายแดงไม่ถึงเดือนนะคะ
ทีนี้ค่ะพอหลังจากเกิดอุบัติเหตุ
ทุกคนก็ออกมาจากรถรอเจ้าหน้าที่ก็สักชั่วโมงนึงนะคะ
เลื่อนย้ายรถออกจากจุดเกิดเหตุรถก็ติดยาวเลยนะคะ
ตอนที่รอเจ้าหน้าที่รถกระบะคู่กรณี
ไม่ถามถ่ายไม่อะไรเลยเงียบกริบ

กระบะคันที่เปลี่ยนเลนกระทันหันเนี่ย
เป็นผู้ชายขับนะคะแล้วก็มากันสองคนนะคะ

พอชนเสร็จอะแบบคู่กรณีแบบ
หนูเป็นผู้หญิงสี่คนใช่ไหมคะแล้วคณะมีผู้ชายแบบ
เขาแบบไม่ลงแบบมาถามดูดำดูดีเลยนะคะ
จนกว่าแบบเขาจะลากรถฝั่งนั้นมาฝั่งหนู
เขาก็ยังแบบไม่ถามนู่นถามนี่อะ
วจมาอย่างนี้ก็ถึงไปเคลียร์กันที่สอนอค่ะ
ตัวคนขับที่ให้ข้อมูลกับทีมข่าวบอกว่าเธอเองก็บาดเจ็บนะคะ

ส่วนเพื่อนที่นั่งเบาะหลังคิ้วแตกเย็บหกเข็มเลยค่ะ
ส่วนอีกสองคนก็ฟกช้ำจากแรงกระแทกตอนชนนะคะ
รถเก๋งของเธอพังเสียหายอย่างที่เห็นในภาพก็คือ
นี่ค่ะฝั่งคนขับล้อหน้าหลุดเลย
ล้อหน้าด้านซ้ายก็บิดเบี้ยวกระจกมองข้าง
ฝั่งขวาก็คือหลุดไปเลย
ส่วนรถกระบะค่ะล้อหลังก็พังบิดเบี้ยวนะคะ
ช่วงกระบะท้ายก็มีร่องรอยถูกชนแบบนี้ค่ะ
ตัวเจ้าของรถเก๋งก็ย้ำว่าที่เอาคลิปนี้มาโพสต์
ก็เพื่ออยากจะเตือนใจเป็นอุทาหรณ์
สำหรับผู้ใช้รถใช้ถนนทุกคนนะคะ
อย่าขับเร็วอย่าจี้ท้ายจนเกินไป

คือมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยนำภาพรถกระบะคู่กรณีของเธอไปโพสต์
ใต้คอมเมนต์ของคลิปแล้วก็บอกว่ากระบะคันสีส้ม
น่าจะชนกระบะสีขาวคันหน้าแล้วเสียหลักมาเลนซ้าย
ก็เลยเหมือนกับเบี่ยงมาซ้ายแบบกระทันหันเนี่ยค่ะมันมีกระบะสีขาวอีกคันหนึ่ง
คือถ้าดูคลิปเหตุการณ์ก่อนที่กระบะคันซ้าย
จะขับเบี่ยงเข้ามาในเลนของรถคันนี้เนี่ย
จะเห็นว่าเหมือนกับว่ากระบะคันซ้ายสีอ่ากระบะสีส้มที่อยู่ขวาเนี่ย

เฉมาทางเลนซ้ายปุ๊บเลย
ก็เลยคาดว่าอาจจะชนกับกระบะคันสีขาวก่อน

ชนเป็นทอดกันนะคะ
ก็ต้องระมัดระวังเหตุการณ์บนท้องถนนด้วยนะคะ